เรื่องของแม่แท้คลอดลูกมาแล้วไม่เลี้ยงหรือเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เอาใส่กล่องกระดาษไปวางไว้หน้าบ้านชายชะลาคนหนึ่งที่นครนายกก็มีคนไปเจอเข้า
แล้วก็ต้องรีบเอาเข้าตู้อบเพื่อป้องกันการติดเชื้อครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหินดาดตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะก็เมื่อวานเนี่ย
นายสมใจฉิมทองอายุเจ็ดสิบปีเจ้าของบ้านนะฮะบอกว่าหลานสาวตื่นมาตอนเช้าเข้าห้องน้ำ
สักประมาณตีสามได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าแบบโอ้ยเห่าดังมากเลยนะฮะ
หันไปดูอ้าวมันมีกล่องกระดาษวางอยู่หน้าบ้านไปดูซิหมาเห่าอะไร
เห่าเด็กมันลุกขึ้นมา เออ เด็กมันก็เดินมามันว่าพลังอะไรไม่รู้ทีแรกมันเข้าไป มัน เหรอ อืม
เห่าเด็กก็ลุกมาดู เด็กมันเลยไอ้มันเข้าห้องน้ำ อืม
พอทางด้านของกู้ชีพของโรงพยาบาลบ้านนาเข้าไปถึงก็ไปตรวจสอบ
ไปพบเด็กทารกเพศหญิงแรกเกิดถูกห่อด้วยผ้าขนหนูเก่า

เบื้องต้นคาดว่าทารกคลอดก่อนกำหนดอายุประมาณสามสิบสัปดาห์เอง
คุณผู้ชมน้ำหนักเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมกว่าไม่ได้แข็งแรงเลยนะฮะ
คลอดก่อนด้วยแล้วก็เลยต้องรีบนำเข้าไปเข้าตู้อบปลอดเชื้อ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนครนายกรักษาต่อไป
ทางด้านของนายบุญส่งอุ้มวงผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลเขาเพิ่ม
บอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยและพื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่เห็นมีใครท้องแก่ใกล้คลอดเลยนะฮะ
ว่าแม่ของเด็กน่าจะเป็นวัยรุ่นหรือนักศึกษาที่ตั้งท้องไม่พึงประสงค์
แล้วก็นำลูกใส่กล่องไปทิ้งไว้หน้าบ้านของนายสมใจ
เพราะดีที่หลานสาวตื่นมานะฮะแล้วก็ไปเจอ
เช่นนั้นอาจจะถูกหมากัดก็ได้นะครับ
ตอนนี้ตำรวจภูทรบ้านน้ำเร่งหาหลักฐาน
สอบสวนติดตามหาแม่

แต่คนที่มีแล้วก็เอามาทิ้งแบบนี้นะคะ